คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องที่น่าสลดใจมากค่ะ
พ่อแท้นะคะล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวอายุสิบ
แล้วมันแย่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือพ่อที่ก่อเหตุนะคะก่อเหตุระหว่างที่บวชเป็นพระ
โอ้โหลูกสาวเอาเรื่องไปบอกยายยายไปแจ้งตำรวจแล้วก็ร้องให้เพจสายใหม่ต้องรอด
ช่วยตามความคืบหน้าทางคดีคุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
พาน้องแนนนามสมมุติอายุสิบสี่ปีและนางขานามสมมุติอายุสี่สิบห้าปีผู้เป็นป้า
ไปพบตำรวจนะคะผู้กำกับการสภ.สำโรงเหนือไปติดตามความคืบหน้าทางคดี
น้องแนนถูกพ่อแท้ที่บวชเป็นพระอยู่วัดไตรสามัคคีล่วงละเมิดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องเช่าซอยด่านสำรงอำเภอเมืองสมุทรปราการ
คุณเอกพบบอกว่าคือเมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
ผู้ปกครองพาน้องแนนมาแจ้งความสภ.สำโรงเหนือบอกตำรวจว่า
โมงยี่สิบเก้าธันวาคมนายวีรชัยอายุสี่สิบสองปีพ่อแท้ของน้องแนน
ที่กำลังบวชเป็นพระอยู่ที่วัดไรสามัคคีมาหาน้องแนนที่ห้องพักแถวด่านสำโรง
และลงมือล่วงละเมิดทางเพศแถมขู่ด้วยนะคะ
อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครน้องแนนกลัวมากเล่าเรื่องนี้ให้คุณยายฟัง
คุณยายตัดสินใจพาน้องมาแจ้งความที่สพสำรงเหนือ
และเอาเรื่องนี้มาร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดให้เร่งรัดคดีเพราะน้องกลัวมากค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะพ่อแท้ที่บวชเป็นพระอยู่คนนี้
ส่งข้อความไปคุยกับลูกสาวในเชิงชู้สาวตลอดเลย
ส่งคลิปโป๊ภาพอนาจารย์ไปให้ลูกสาวดูด้วย
โอ้โหลองฟังคุณเอกพบเล่าเรื่องราวเหล่านี้นะคะ
เขาก็มีพฤติกรรมการลวนลามนะครับจับหน้าอกจับอวัยวะเพศลูกก่อนหน้านี้นะครับ
พฤติกรรมก็กระทำมาเรื่อยๆลูกก็ปัดป้องมา
แล้วก็ชอบส่งคลิปโป๊ มาให้ลูกดูนะครับ

สิ่งที่เขาทำคือเขาทำขณะที่เขาเป็นพระ
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนเอง
สืบสวนสพสำรงเหนือไปที่วัด
วัดไตรสามัคคีที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ไปจับตัวนายเวียรชัย

ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ

ก็ต้องควบคุมตัวให้พระผู้ใหญ่ศึก
ใส่ชุดขาวพาไปสพสำรงเหนือ
นักข่าวก็ถามทำจริงไหมเนี่ย

ญาติของน้องแนนวัยสิบสี่ปีผู้เสียหาย

แม่ก็เลี้ยงดูน้องมาโดยตลอด

ก็พ่อลูกคุยกันก็เข้าใจได้

กับบ้านแฟนแถวรามอินทรา

อยากจะให้ศีลให้พรลูกสาว

น้องก็ไม่ได้เอกใจอะพี่อุ๋ยก็พ่อแท้อะเนาะ
น้องก็เปิดประตูให้จัดที่น่งที่นั่งให้พ่อนะคะก็พ่อมาแบบเป็นพระ
ครับ พ่ออาศัยจังหวะที่อยู่กับลูกสาวแบบสองต่อสอง
ล่วงละเมิดทางเพศลูกแท้ของตัวเอง พ่ออ้างว่า อุ้ยตายแล้ว
พ่ออยากจะสอนเพศศึกษาที่ถูกต้องให้กับลูกสาว มันใช่ไหมเนี่ย
พ่ออ้างว่าลูกสาวชอบคบกับแฟนที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันเป็นเพศเดียวกัน
พ่อก็เลยอยากจะสอนเพศศึกษาแบบถูกต้องให้
ญาติของน้องบอกเลยว่าพฤติกรรมของคนเป็นพ่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะ
เอ๊ะตอนไม่บวชมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า เออ
แต่ตอนที่ยังไม่บวชอะค่ะก็เจ้าชู้นะเจ้าชู้จนภรรยาขอเลิก
อืม ก็คิดว่าเอาบวชแล้วก็จะเปลี่ยนไปแต่ไม่เปลี่ยนหนักกว่าเดิมค่ะ
ก็สังเกตเห็นว่าน้องแนนเนี่ยอาการซึมเศร้า พยายามแชทไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน
ระบายกับเพื่อนถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายเลยนะคะเนี่ยมันมีข้อความว่าอยากฆ่าตัวตายอะ
เพื่อนช่วยห้าม สุดท้ายน้องก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องนี้
สำรงเหนือบอกว่าเบื้องต้น สอบปากคำไปสอบปากคำมา
รับสารภาพค่ะตอนแรกปฏิเสธนะคะบอกไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำพ่อรับสารภาพว่าล่วงละเมิด

เราส่งคุณวีรยุทธ์นักข่าวของเราไปที่วัด

ไปพบกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด

ท่านบอกว่าพระวีรชัยหรืออดีตพระติ๊ก
บวชอยู่ที่นี่ได้สี่ปีตอนแรกก็ดี
เป็นพระที่ประพฤติตัวดีมาก

ก้าวร้าวกับพระผู้ใหญ่นิสัยไม่ดี
พระในวัดไม่มีใครอยากคุยอยากยุ่งด้วย
บางคนเคยเห็นว่าอดีตพระติ๊กแอบดื่มเหล้าในวัด
พฤติกรรมแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
แต่ไอ้ที่ไปล่วงละเมิดทั้งเพศลูกสาวทางวัดไม่รู้จริงค่ะ
ทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าตำรวจบุกไปจับที่วัดเมื่อเช้าแล้วนำตัวไปศึกเนี่ยนะ
เอาจริงก็ไม่เคยเห็นลูกสาวของอดีตพระติ๊กมาที่วัดเลยมีแต่ลูกชายที่มาหาบ้าง
หายตัวออกไปจากวัดไม่ยอมบอกใคร

พระในวัดทุกรูปตกใจมาก
เพราะรู้อยู่แล้วว่าพระแตะต้องตัวผู้หญิงไม่ได้อยู่แล้ว
แต่นี่เป็นพระไปข่มขืนลูกสาวแท้ของตัวเองเนี่ยนะ

มันยิ่งแย่จนไม่รู้จะบรรยายเป็นคำพูดยังไงค่ะ
อันนี้อันนี้มันไม่มีใครรู้นี่ยังรู้ว่าเดี๋ยวเจ้าวาดเขารู้เปล่าไม่รู้นะ คงไม่ไม่นั่น
แต่เจ้าวาดคงไม่ถ้าเห็นรู้ก็ เหมือนเดิมให้ให้ให้ศึกไป
อันนี้ทำ อันนี้อันนี้สิอันนี้น่าตกใจเพราะมัน ดูแล้วมัน ไม่ดีเลยอะ
แล้วก็ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำ อย่างนี้นะไม่คิดนะ ไม่คิดว่าเขาจะทำทางจริงๆตามหลักกับลูกตัวเองนะ